โตงโตง

เรื่องของผู้เสียชีวิตจะตามมาครับ
เรื่องของกฎเหล็กในการคุมอุบัติเหตุช่วงสงกรานจะทำอย่างไรทำได้
จริงหรือไม่ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพเลยครับ ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ บางคนบอกว่าเทศกาลสงกรานต์คือเทศกาล
แห่งความตายครับ ตายปีละ สามสี่ร้อย คน ทุกปี
แล้วใกล้ๆเทศกาลสงกรานต์ เราจะเห็นว่ามีการรณรงค์กันทุกรูปแบบ
เมาไม่ขับง่วงไม่ขับขับรถอย่าใช้โทรศัพท์มือถือ
ห้ามขับรถเร็วเกินกำหนด มีจุดตรวจรับบริการตรวจรถก่อนออกเดินทาง
สารพัดสารพัน แม้กระนั้นตัวเลขคนตายแต่ละปี
มันไม่ได้ลดลง และบางปีก็กลับเพิ่มมากขึ้น
มีคนตั้งคำถามว่าที่เราให้ยากันไปเนี่ยมันถูกกับโรคหรือเปล่า
เกาถูกที่คันไหม ไอ้ที่รณรงค์กันมาเนี่ย ถ้าให้ยาถูกกับโรคทำไม
คนไข้ไม่ฟื้น ถ้าเกาถูกที่คันทำไมทำไมยังมีตายกันเยอะๆอยู่
อันนี้คือคำถามที่น่าตั้งข้อสังเกตนะครับ คนคนหนึ่ง บอกว่า
มีข้อเสนอใหม่ ลองดูใหม่ไหม ยาตัวใหม่ข้อเสนอตัวใหม่
มันอาจจะทำให้คนเจ็บคนตายน้อยลง เออ คนคนนี้ พอใกล้ๆสงกรานต์จะได้ยิน
ออกมาลนรงค์เรื่องเมาไม่ขับมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วมั้งผมเคยสัมภาษณ์
พูดคุยกันจนกระทั่งเบื่อหน้ากันไปแล้วครับเพราะว่า คุยกันเหมือนเดิมทุกปี
แต่ปีนี้เขามาใหม่ เขามีข้อเสนอใหม่ คุณหมอแท้จริงสิริพานิชอยู่ในสายกับเราฮะ
สวัสดีคุณหมอครับ สวัสดีครับคุณสุภาพครับ ท่านผู้ชม ครับ อย่าเพิ่ง เบื่อกันนะ
เพราะว่าต้องถามกันอีก ปีนี้มีอะไรใหม่ ปีนี้มีมีอะไรข้อเสนอใหม่เออ
ปีนี้มีอะไรใหม่ ก่อนที่จะบอกข้อเสนอใหม่ ขอแก้ข่าวที่เมื่อกี้คุณสุภาพ
นำเสนอไปนิดหนึ่งว่าว่ามันไม่ลดเลยจริงแล้วเนี่ยเรื่องนี้ทำกันมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ
ใหม่ๆเนี่ยที่เราให้ยาตัวเนี้ยไม่ว่าจะเมาไม่ขับนะฮะโทร ไม่ขับไม่ขับรถเร็วเนี่ย อืม
มันได้ผลนะครับ ค่อยๆลดจากเมื่อก่อนนี้ เจ็ด วันอันตราย เจ็ดร้อยศพ
ลดลดลดลดลงมาเหลือประมาณสามร้อยกว่าศพแล้วมันนิ่งอยู่อย่างเงี้ย หนึ่งนะฮะแสดงว่ามันได้ผลแต่ ถ้าเปรียบเทียบผมเป็นหมอเนี่ย ได้ผล
ยาตัวนี้คนไข้ดื้อแล้วครับ เพราะทำไมสองสามปีที่ผ่านมานอกจากจะทรง
มันทำท่าจะเงยหัวขึ้นคุณสุภาพ
มันอาจจะได้ผลมาระดับหนึ่ง
แต่ใช้กันนานเนี่ยคนไข้ดื้อยา

ดื้อแล้วครับตอนนี้คนไทยดื้อยานี้แล้วครับ
ไม่ใช้โทรศัพท์ดื้อแล้วครับ
แต่รู้นะครับว่าไม่ควรทำ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นหมอแล้วยังให้ยาเดิมอยู่
คนไข้คนนี้ตายในที่สุด
ครับ เราก็จะสังเกตเห็นมันเพิ่มมาเรื่อยๆแล้วครับจากสามร้อยมันเพิ่มมา
เป็นสี่ร้อย เห็นไหมปีใหม่นี้จะถึงห้าร้อยอยู่นิดเดียวนะครับ อืม
ถ้าสงกรานเนี่ยเราไม่เปลี่ยนยาหรือเปลี่ยนวิธี
ผมมาร์คเลยครับห้าร้อยศพคุณสุภาพ

แต่ผมขอเสนอวิธีการใหม่ได้ไหม

ผมคิดว่าหนึ่งมันจะเป็นคำตอบให้เรา
แต่สงครามนี้อาจจะได้ผลระดับหนึ่งนะครับ

ไม่ใช่สงการหมดเสร็จก็ไม่ลนลงเรื่องนี้ต่อ

นอกจากเมาไม่ขับแล้วยังจะรณรงค์ให้คนมาติดกล้องหน้ารถด้วย

ผมอยากให้คนติดกล้องนะครับ
แต่ว่าผมไม่ได้มีบริษัทขายกล้อง
เพราะมีเหตุผลของผมครับ
ถามว่าทำไมคนรู้ทุกเรื่องว่าเมาไม่ควรขับนะครับ

ที่เขาทำเพราะเขาไม่โดน

วันนี้คุณสุภาพคนที่ผิดกฎกติกาบนท้องถนน

ขับรถย้อนสอนไปขับบนฟุตบาทโดนไหมครับ

เขารู้ครับว่าเขาเอาตัวรอดได้
เพราะสังคมไทยเป็นสังคมยอดแห่งการอุปถัมภ์
สังคมไทยเป็นสังคมหยุนหยวนกันไม่เป็นไรนะ

ผมว่าสามข้อนี้ไม่มีใครปฏิเสธนะคุณสุภาพแล้ว
สามข้อเนี่ยมันส่งผลทำให้คนสามารถเอาตัวรอด
เมื่อเขาทำผิดบนท้องถนนได้
คืออันดับแรกคือหนึ่งตำรวจตรวจไม่เจอ
ตำรวจตรวจเจอก็ไม่ได้กลัวเกรงอะไร
บางทีก็ใช้อภิษฎบางทีก็หยวนกัน

ไม่ได้ผล อ่าแล้วติดกล้องหน้ารถ ได้ผลแต่ถ้า
ถ้าเขาทำผิดเหมือนเดิมเขาโดนแน่
โอเค อาจจะไม่ได้โดนเจ้าหน้าที่นะแต่โดนสังคมล่ะ คุณสุภาพยอมไหมครับ ถ้าคนมาขับรถไม่ดีบนท้องถนน
ในใจยอมไหม ไม่ยอมผมก็
ไม่ยอมแต่เมื่อก่อนเราทำอะไรได้ล่ะ

ใช่ไหมฮะเฮ้ย อย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้นะครับ ฮะฮะ
ศูนย์ มาแล้วครับท่านผู้ชมหนึ่งอินเทอร์เน็ตทุกคนมีนะครับ
สองโซเชียลมีเดียผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่ยังขาดเทคโนโลยีอันที่ยังมีไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือกล้องหน้ารถ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเติมเต็มเรื่องกล้องเข้าไปบวกอินเทอร์เน็ตบวกโซเชียล
แล้วคนที่ทำผิดบนท้องถนนจะโดนจับตาโดยกล้องหน้ารถ
คุณทำไม่ดีปุ๊บเอาคลิปมาส่งขึ้นโซเชียล
แล้วโซเชียลเข้ามาบอกว่าอย่างนี้สังคมไทยไม่ยอมรับ
นี่ลูกใครอะ ไอ้กอ ทออย่างเงี้ย มาขับ รถอย่างนี้ได้ยังไง อืมเออ
นี่ลูกใครทำงานอยู่บริษัทไหน
สมมุติว่าผมไปขับรถอย่างนั้นแล้วมีคนขายได้
แล้วไปถามกรมขนส่งบอกว่าไอ้คอทออย่างนี้รถใคร

เขาก็มาโพสต์นี่คือรถนายแพทย์แท้จริงขับอย่างนี้เวลานี้
แล้วเรานั่งลนลงอยู่ได้ยังไง

ลูกใครหมอแท้จริงทำงานอยู่ที่ไหน
ทำอย่างนี้ได้ไงผมหมดอนาคตเลยนะ โอ้ใช่
ใช่แล้วเอาเอามาออกโทรทัศน์กันอีกอะไรต่ออะไรกันอีก

แล้วคุณสุภาพรับรองเลยต้องเอามาออกรายการคุณสุภาพ
นี่หมอแท้จริงที่ผมรู้จักขับรถแบบนี้
อืม เผลอเรียกผมมาสัมภาษณ์เลยนะ

เปล่าใช่ครับแล้วทำไมขับอย่างนี้หมอแล้วหมอรณรงค์อย่างนี้ได้ยังไง
ฉะนั้นสรุปประเด็นก็คือว่ากล้องหน้ารถนี่แหละ
จะเป็นตัวควบคุมกำกับไม่ให้คนทำผิดกฎหมาย

แต่ตอนนี้มีตำรวจหรือไม่มีตำรวจไม่รู้คุณ
ไปขับรถปาดซ้ายปาดขวาก่อให้เกิดเหตุพอเขาเอารูปมาแฉอับอายขายหน้า
ไม่ยอมแล้วต่อไปนี้ที่จะให้คนมามีพฤติกรรมที่อาจจะฆ่าคนได้บนท้องถนน เมื่อก่อน
เขาไม่มีอะไรอะไม่มีความสามารถที่จะทำอะไรคุณได้แต่ต่อไปเนี้ยเทคโนโลยี
มาแล้ว เรามาใช้เทคโนโลยีที่ท่านนายกบอกว่า สี่จุดศูนย์ นี่แหละ Thailand สี่จุดศูนย์แล้วถ้าเทคโนโลยีอย่างเงี้ยฮะอืม
ที่จะลนรงค์ให้มีกล้องหน้ารถตอนนี้ก็เห็นหลายฝ่ายออกมาเช่น บอกว่า
ถ้าทำประกันภัยให้ประกันภัยลดราคาค่ากล้องให้อะไรต่ออะไรให้แต่คนก็ยัง

อย่างนี้ครับถ้าเป็นไปได้นะ
อยากให้ภาครัฐช่วยนิดนึงว่า
เป็นไปได้ไหมลองคุยกับทางบริษัทรถเนี่ยนะ
อนาคตเนี่ยรถที่ออกมาจากโรงงานเนี่ย

ก็ไม่ได้เป็นมาตรฐานใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนี้รถทุกคันมาแล้วเข็มขัดนิรภัยแอร์แบ็คมีทุกคัน

อย่างนี้รัฐสามารถที่จะขอความร่วมมือกับบริษัทรถได้
หรือวันนี้ใครไปติดนะคุณสุภาพนะ
เอาใบเสร็จใบกำกับภาษีไปลดภาษีปลายปี
เหมือนกับที่ทำตอนปีใหม่
เวลาเราไปท่องเที่ยวอะไรเนี่ยเขาเอาไปลดนี่คือการสนับสนุน
ให้มีการติดกล้องมากขึ้น

ภาษีกล้องต่อไปนี้จะลดแล้วนะ

นะครับ หรือมี
เหมือนตอนที่กศธชทำตอนนี้
ใครจะไปซื้อกล่องอะไรเขาจะแจกคูปองอะ
กล่องไอ้บล็อกที่จะดูทีวี
เขายังให้เลยเห็นไหม

คำถามว่าคุ้มไหมถ้ารัฐลงทุนนะ
ถ้าคนคนเจ็บคนตายน้อยลงเนี่ยนะ

ชีวิตคนหนึ่งชีวิตคิดเป็นเงินไม่ได้นะครับคุณสุภาพ เราทำหลาย ๆ เรื่อง
ทีนี้ เอา เรา ครับ
เวลามีน้อยหมอเห็นว่าหมอจะจัดอะไรล่ะ

เมษาก่อนสงการใครยังไม่มีกล้องนะครับผมไปไปไปขอ
ปราบการบริษัทขายรถเจ็ดแปดบริษัท
บอกให้มาขายในราคาต้นทุนเก้าร้อยเก้าสิบบาท
เขาจะมาขายลดราคาให้เก้าร้อยเก้าสิบบาท
ซึ่งปกติแบบนี้ต้องอยู่ประมาณเกือบเกือบสองพันบาท อ่าอ่าอ่า
ถ้าท่านยังไม่มีไปหาซื้อได้ครับ

สองเมษาคุณสุภาพนะครับ ครั้งแรกนะครับที่เขาจะมาช่วยเรานะครับ

อยากซื้อกล้องราคาทุนไปที่หอศิลป์สี่แยกประทุมวัน

คุณหมอไปขอให้บริษัทกล้องทั้งหลายเนี่ย
เขาเอามาขายในราคาต้นทุนอย่างที่ว่า

ทั้งหมดนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์ให้ติดกล้อง หน้ารถใช่ครับ
โดยเป้าหมายก็คือว่าถ้าทุกคนมีกล้องหน้ารถ

สายมาเนี่ย เขาจะ โดนหมดต่อไปนี้โดนครับ โดนโซเชียล เอออ่า
สงการนี้จะไม่ใช่เจ้าหน้าที่คุมเข้มจะเป็น
ประชาชนคุมเข้มกันเองแล้วครับ เอออันนี้อันนี้อัน
นี่เป็นยาตัวใหม่เสนอโดยนายแพทย์แท้จริงสิริพาณิชย์
ไม่บังอาจครับไม่ บังอาจครับคุณสุภาพ เลขาธิการมูลนิธิครับ อ่าเอาเอาพอรู้เรื่องแค่นี้ก่อนนะคุณหมอนะฮะได้ครับขอบคุณครับ ได้ครับยินดีครับ
นี่คือประเด็นที่คุณหมอแท้จริงสิริพานิชก็น่าคิดนะครับว่า ถ้ากล้องหน้ารถมีกันเกือบทุกคัน คนที่จะขับรถแซงเขา จะไปทำกิริยามารยาทอะไรเร็วๆหรือว่าไปขับ
รถทำให้ก่อปัญหานี่ คงต้องคิดหนักว่าเฮ้ย เราขับรถแบบนี้เดี๋ยวก็ถูกประจาน ไม่ใช่ในโลกโซเชียลอย่างเดียว
เดี๋ยวนี้รายการทุกรายการเขาจะมีรายการช่วงที่ ข่าวอะไรข่าวโซเชียล
มีเกือบทุกช่องจะเอาคลิปต่างๆมาออก แล้วก็จะประจานว่าอ๋อกทนี้
แล้วเขาจะถามไปที่กรมการขนส่งกทนี้มาจดทะเบียนไว้ในนามของ ชื่ออะไร
เอาชื่อขึ้นจอ นี่แหละจะเป็นควบคุมกำกับที่ผมคิดว่าจะได้ผลมาก
วันนี้ก่อนปิดท้าย มีคนเขาส่งคลิปมาว่าการแสดงน้ำใจไมตรีบนท้องถนนเนี่ย
ดูแล้วดูภาพนี้แล้ว มีความสุขครับ มีคนส่งมาให้ผม แล้วในไลน์ก็มีหลายไลน์
ผมอยากให้ท่านผู้ชมมีความรู้สึกว่ามีความสุขกับการได้ดูคลิปนี้ด้วย

มีความรู้สึกว่ามีความสุขกับการได้ดูครับ
เอามาเปิดให้ดูครับ
สังคมน่าอยู่ขึ้นเยอะนะถ้าคนเป็นแบบนี้นะคุณมิ้นคุณ ก๊อฟนะใช่ค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ ครับเอาละนี่คือวันนี้ของขีดเส้นใต้เมืองไทยครับ ครับ
เป็นคลิปสั้นที่โอ้โหชมแล้วรู้สึกดีมากครับ

อยากเห็นบรรยากาศในเมืองไทยเป็นแบบนี้นะบนท้องถนนนะครับ